พาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่งที่โซเชียลเขาแห่แชร์กันนะคะมันเกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดมีงานบุญบั้งไฟค่ะส่วนใหญ่งานบุญงานบันเทิงเนี่ยมันควรจะไปแล้วรื่นเริงเนาะมีรอยยิ้มสนุกสนานกัน ไม่รู้ทำไมตีกันตลอดเลยค่ะถ้าเป็นผู้ชายก็เอาแล้วเดี๋ยวต่อยเดี๋ยวควักมีดเดี๋ยวเขวี้ยงขวดแต่ ครับอืม
คราวนี้ค่ะเป็นผู้หญิงแล้ว

ยุบยับไปหมดเลย

ตีกัน
พูดผิดไหม พูดผิดตรงไหนไหนบอก

โอ้ยเต้นอะไรหัวโขกพื้นกันขนาดนั้นมันมากเลยเหรอคะ
นี่นะคำบรรยายคลิปเขาบอกว่ามีทั้งกระโดดถีบชกต่อยกระชากศีรษะโขกกับพื้นอะ
คืออันนี้คู่นึงแล้วเดี๋ยวมีอีกคู่นึง คือคู่นึง
ต่อยตีกันอยู่พักนึงห้ามแล้วเนี่ยมาแล้วอีกคู่นึง
หลังจากนั้นก็ชุนละมุนมารุมมาตุ้มกันเลยค่ะ
ตำรวจมาแยกเนี่ยดูเหมือนว่าก็จะพยายามทำเนียน

เต้นตามจังหวะเพลงแล้วค่อยออกจากสถานที่

ไม่ได้ตบกันเต้นกันอยู่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่งานบุญบ้างไฟในหมู่บ้านบัวหลวงตำบลเหล่าอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เลยจ้ะเห็นคลิปนี้อดรนทนไม่ได้
เขาบอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากไหนอย่างไรหรือ นางสาวสวยวัย สิบเจ็ด ปี อันนี้เป็นนามสมมุตินะคะ
เป็นวัยรุ่นหญิงที่ปรากฏในคลิปนั่นแหละเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานกับเพื่อนอีกสองคนอะ
ไปร่วมงานบุญบ้างไฟในหมู่บ้านดันไปเจอคู่กรณี มีเรื่องกันมาก่อนหน้านั้นแล้ว
แล้วก็เลยคำเมนต์กันในงานจนท้ากันว่าตบปะล่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ ตบกันตัวต่อตัวป่ะล่ะ
นี่กิติศักดิ์เขารายงานมาหรือว่าอรัชพรพูดเองไอ้ตบป่ะล่ะเนี่ย
รัชพรเดาว่าเขาน่าจะท้ากันแบบอ้าวแล้วจะให้ท้าว่าอะไรเธอตบกันไหม
ก็ไม่ใช่ไงมันก็จะเป็นฟิลล์นี้แหละเจอในงานตบไหมล่ะตัวต่อตัว
ถ้าถ้าตามประมาณผู้หญิงต้องประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
ตบป่ะอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ย้ำจังเลยอะคุณภาคภูมิ
ทีนี้ปรากฏว่าพอท้าทายกันเสร็จอีกฝ่ายไม่กล้าลงมือไง
แทนที่อีกฝ่ายไม่กล้าลงมือน่าจะเลิกรากันไปใช่ไหม เออ
เห็นอีกฝ่ายไม่กล้าลงมือเอ้าใจดีเริ่มก่อนก็ได้
ก็เลยเข้าหาก่อนจนถูกอีกฝ่ายรุม
พอเธอโดนรุมเพื่อนเธออีกสองคนก็เลยเข้ามาช่วย
มันก็เลยกลายเป็นรุมกันไปรุมกันมาจนชาวบ้านเข้ามาห้ามค่ะ
ซึ่งเธอบอกด้วยนะว่าระหว่างเกิดเหตุมือถือเธอหล่น
แล้วอีกฝ่ายก็หยิบไปแล้วก็ปิดโทรศัพท์ด้วย
ต้องไปตามจนเจอแล้วก็ขอกลับคืนมา
เอามีเรื่องขโมยของต่อกันไปอีกเอาไปฟังเสียงหน่อย
ว่าเขาแนมเขาก็ว่ากูมีปัญหาอย่างกับมึง
เดียวบอเลยว่าเดียวทีนี้มันบ่พากันเปิดสักเทือมันก็
มันมารุ่มหมู่หนูก็เลยรุ่มซอยกับแบบซีซอยกันนี่แหละค่ะ
หลุดแล้วค่ะ แล้วหนูไม่กลัวเหรอ บ่ย่านค่ะ
ตอนนั้นหนูเมาหนูพอหยาดไป พ่อแม่ว่าไงบ้างเนี่ย

ว่า ศักดิ์ศรีมันค้ำอยู่ไหมใช่ไหม

คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนี่ส่งไปถามนี่โอ้โหใช่เลย

คะ แล้วยังไงแล้วติเขาในงานบุญด้วยเหรอ? คุณกิติศักดิ์เนี่ย
เขาคงมีประสบการณ์ ซักใหญ่เลยนะ โอ้อ่าเนี่ยเห็นไหม
แต่ฟังจากที่น้องเขาพูดเขาบอกว่าไงทำไมที่ทำไมถึงกล้าตีไม่กลัว

อายุสิบเจ็ดนะคะ เออแล้วทีนี้ปรากฏว่าคู่กรณีของน้องคนนี้
ที่โดนที่โดนที่ตอนแรกบอกท้ากันแล้วไม่ยอมเริ่มก่อน
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพทุ่งเขาหลวง
แล้วไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลทุ่งเขาหลวง
แล้วเอามาให้พนักงานสอบสวนเสร็จสับ
แจ้งความดำเนินคดีกับวัยรุ่นหญิงสามคน

ก็แสดงว่าในฝ่ายของที่ไปทำร้ายเขาที่คุณกิติศักดิ์ไปสัมภาษณ์เนี่ย

ก็เริ่มก่อนเขาก็รู้ตัวเขาบอกหนูผิดที่หนูเริ่มก่อน

และในที่สุดที่บอกว่าพ่อแม่ยังไม่รู้ยังไม่ได้กลับบ้านแต่เมื่อคืนอย่าบอกนะ
ล่าสุดค่ะตำรวจนำตัวน้องไปแล้วก็ต้องเชิญตัวผู้ปกครองมาด้วยอยู่แล้วอะค่ะ
คือไม่ได้ฮะคดีแบบนี้เด็กและเยาวชนต้องต้องให้พ่อแม่ผู้ปกครองมารับทราบนะครับ
ซึ่งผลการเจรจาคุณผู้ชมคะผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายยังเดินทางมาไม่ครบทุกคน
ก็เลยตกลงกันไม่ได้ค่ะพนักงานสอบสวนเลยนัดให้มาเจร

ซึ่งจากการสอบปากคำวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายก็
ให้การพร้อมพร้อมใจกันให้การนะคะว่ามันเป็นการตกลงสมัครใจทะเลาะวิวาท
คือจากคลิปจากหลักฐานเนี่ยมันถือว่าสมัครใจทะเลาะวิวาท
ถ้าจะมีการแจ้งข้อหากันมันก็ทั้งสองฝ่าย
ถูกต้องไม่ใช่ทำร้ายร่างกายใครคนใดคนหนึ่ง
ยินยอมกันได้ เลิกแล้วต่อกันอะไรก็แล้วแต่ไม่แจ้งความกันเนี่ย
แต่มันก็ต้องมีบันทึกประจำวัน
ซึ่งน้องต้องตระหนักไว้ให้ดีนะครับว่า
เมื่อโตไปเรียนจบแล้วไปสมัครงานเนี่ย
โดยเฉพาะงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจหรือเอกชนบางแห่ง
เขาตรวจประวัติทางคดีความก่อน

คุณต้องไปเอาประวัติที่สอนอที่สพสถานีตำรวจในพื้นที่บ้านของคุณ
แล้วเอามายืนยันกับที่ทำงานว่าคุณไม่เคยมีประวัติต้องคดี

เผลอไม่ได้งานทำนะ ทุกผู้ชมครับ อืม
แล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่บุรีรำด้วยนะครับ
เป็นงานบุญบ้างไฟเหมือนกันนะครับ
คราวนี้เป็นวัยรุ่นนะครับที่ วิ่งไล่กวดกันทำร้ายกัน
ปรากฏว่าตำรวจพยายามเข้ามารองับเหตุ
ก็น่าเห็นใจตำรวจท่านนะคือพยายามแล้วก็จับไม่ได้นะครับ
แล้วมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตามคลิปนี้นะครับ

คือก็น่าเห็นใจพี่ตำรวจเขาก็พยายามที่จะวิ่งไล่จับคนร้ายที่มันตีกัน
คือเวลามีงานแบบนี้ต้องเห็นใจเจ้าภาพนะ
พื้นที่ตำบลอำเภอหรือว่าทางจังหวัดที่เขาจัด

ตำรวจสพเฉลิมพระเกียรติบุรีรำก็พยายามวิ่งไล่จับวัยรุ่นที่ก่อเหตุตีกันนะครับ
แต่ว่ากรณีนี้ตามไม่ทันนะครับ
ก็มีผู้ที่เขาถ่ายคลิปไว้ได้นะครับ
แล้วก็เอามาบอกเหตุการณ์เอาไว้
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ตำบลยายแย้มพัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีลำนะครับ
มีการจัดงานบุญบ้างไฟประจำปีในงานมีวัยรุ่นมาจำนวนมาก
แห่ขบวนบ้างไฟวัยรุ่นก็เต้นกันไปตามเสียงเพลงของรถแห่อย่างสนุกสนาน
แล้วก็กระทบกระทั่งกันนะครับ
ที่สุดแล้ววัยรุ่นที่มาจากหลายหมู่บ้านหลายที่ก็ยกพวกตีกันไม่รู้ใครเป็นใครนะครับ
มีการคว่างขวดก็มีนี่ฮะคว่างไม้ใส่กันวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
แยกไม่ออกว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหนชุลมุนกันอยู่กว่าสามสิบนาที
กำนันตะบนยายแย้มพัฒนาบอกว่าหลังได้รับแจ้งเหตุว่าวัยรุ่นตีกันในงานก็ไประงับเหตุ
พบว่าวัยรุ่นที่ตีกันมาจากหลายหมู่บ้านสาเหตุคาดว่าต่างคนต่างเมา
แล้วก็เต้นกันอยู่หน้ารถแห่ที่มีเครื่องเสียงนะครับ
โชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บรุนแรงก็บาดเจ็บเล็กน้อยกันไปสิบกว่าคน
แต่ก็ไม่มีใครไปแจ้งความกับใครนะ
อย่างไรก็ตามทางกำนันตำบลยายแย้มพัฒนาก็กลัวว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่อง
เพราะพอหมู่บ้านนี้พื้นที่นี้จัดงานบุญบ้างไฟ เดี๋ยวที่อื่นจัดไอ้พวกนี้มันก็ไปเจอกันอีก

แล้วเดี๋ยวพอมันเห็นกันอ้าวมีเรื่องกันมาเจอกันตรงนี้มันก็มีเรื่องอีกนะครับ
วันนี้นายกเทศบาลตำบลยายังพัฒนาบอกว่างานบุญบ้างไฟประจำปีเนี่ยเทศบาลเป็นแม่งานจัดขึ้นทุกปีนะครับ
และปีนี้ก็ตั้งใจจัดให้ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมานะ
แต่ครั้งนี้เนี่ยมันแปลกตรงที่มีการจ้างรถแห่ดนตรีสดมาแสดงซึ่งเทศบาลไม่ได้แจ้งมาไม่รู้ว่าใครจ้าง

ติดไฟแดงบริเวณแยกเพกาซัสนี่แหละ

คือนายวัชิรพงศรียงพนาวัยสิบเก้าปี
เร่งเครื่องเสียงดังถึงสามครั้ง

แล้วเพื่อนของเขาเนี่ยเมาอยู่แล้วด้วย

ปุ๊บเบิ้ลอีกผมเลยลงไปถามว่าอยู่บ้านไหน

สามรอบ เราก็เลยทำไงหลังจากนั้น
เอาหัวนกฟาดครับ หัวนกฟาด
ค้นอะไรมาก่อนไหม ไม่ครับ ขอโทษอะไรให้สังคมไหม
ในอยู่ที่คนจะคิดอีกต้องดู
เหตุการณ์ไม่ใช่ไปดูแต่ในคลิปครับ
ต้องฟังเหตุการณ์จริงเลย

เร่งเครื่องครั้งแรกก็ยังไม่อะไร
เร่งเครื่องครั้งที่สองหันไปถามเลยบ้านอยู่ไหน

เร่งเครื่องครั้งที่สามอีกโอ้นี่มันดูถูกกันชัด

อนุญาตใช้คำนี้นะเขาถามคำนี้จริงจริงจากนั้นก็เอาหมวกกันน็อกเนี่ย
ตีเข้าที่หัวเพื่อนที่ซ้อนท้ายอยู่แล้วตัวเขาเองก็โดนรุมทำร้าย
ตัวเพื่อนเนี่ยวิ่งหนีทันวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอด
ส่วนตัวเขาเนี่ยหนีไม่ทันค่ะก็โดนรุมกระทืบจนสลบคาถนนเลย
แล้วกลุ่มวัยรุ่นนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีหายไป
สอบสวนอะไรเรียบร้อยตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาไปนะคะ
เป็นข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีด้วย
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติก็ชื่นชมการปฏิบัติงานของตำรวจภูธรภาค
สามแล้วก็ตำรวจสภเมืองนครราชศรีมาเพราะถือว่าจับตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุได้อย่างรวดเร็ว
เกิดขึ้นคืนยี่สิบห้า ยี่สิบหกจับได้แล้ว
แม่คือแจ้งพยายามฆ่าได้ไหมเนี่ยคือแม่พวกนี้นี่นะ
เป็นสิบกระทืบคนคนเดียวจนสลบคาถนนนะคะ
ไอ้คนที่โตนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะบอกรุ่นน้องให้ทำตัวดีเลยนะ
หลายคนบอกนะว่า อายุเป็นเพียงตัวเลขไงคะพี่อุ๋ย โจกเลย ครับ